ก็เตรียมช่วยต้นสังกัดนะครับสุพรีมชนบุรีในการขันวันพรุ่งนี้
ทั้งที่เพิ่งจะกลับมาจากการเล่นอาชีพที่อินโดนีเซียครับ

เตรียมกลับมาช่วยสุพรีมชนบุรีต้นสังกัด
ในศึกวอเล็กบอลไทยแลนดลีกวันพรุ่งนี้ทันที
อัชรพรพูดถึงหลีกอินโดนีเซียว่า
มีทั้งข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับ
บรรยากาศไม่ต่างจากประเทศไทย

แต่ก็มีโอลิมปิก สองพันยี่สิบ รอบคัดเลือกรอบแรก

ซึ่งทีมโค้ชได้วางแผนไว้แล้ว
นักกีฬาก็มีหน้าที่ต้องเตรียมร่างกายให้ดีที่สุด

แกรมค่อนข้างเยอะแต่ว่าโปรแกรมสำคัญสำคัญ

สมควรที่จะเก็บตัวนักกีฬาไว้ชุดนี้ชุดนี้
ชุดนี้เพื่อที่จะเอาไว้ใช้
อะไรพวกนี้ค่ะชิงแชมป์เอเชียอะไรพวกนี้
ส่วนตัวเราเป็นนักกีฬาเราก็ต้องทำร่างกายตัวเองให้ดีอยู่ตลอด
อาการบาดเจ็บก็อย่าให้มีอย่างนี้ค่ะน่าจะดีที่สุดค่ะ

เริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมไปจนถึงกรกฎาคม
ต่อด้วยเยาวชนชายหญิงประชาชนชายหญิงประเภทขอที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง
และปิดท้ายที่ประชาชนชายหญิงประเภทกที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ